ต้องบอกว่าคู่นี้รักมาราทอนอยู่เหมือนกันผ่าน
ถึงเวลาแล้วที่ลั่นระคังวิวาได้กันแบบ

แขกเรือเนี่ยเต็มงานกันเลยค่ะ
เป็นคู่บ่าวสาวป้ายแดงล่าสุดของวงการบันเทิงนะคะคุณกันกันตถาวร
แล้วก็นักธุรกิจสาวคนสวยคุณพลอยอายดานั่นเองค่ะ
ควงคู่กันเข้าสู่พิธีวิวากันตั้งแต่ช่วงเช้าก็มีพิธีมั่น
มีการแห่ขันหมากรดน้ำสังตามประเพณีไทยค่ะ
แล้วก็แน่นอนว่าจดทะเบียนสมรสเปลี่ยนนามสกุลไปเรียบร้อยแล้ว
เมื่อช่วงสี่โมงเย็นที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ทั้งคู่ก็ออกแถลงข่าวกับพี่สื่อมวลชนค่ะ
แล้วก็แอบกระซิบมาด้วยว่างานนี้เจ้าสาวนะคะไม่สิ้นเปลืองหรอกชุดน่ะ
ชุดเท่านั้นเองให้พี่ได้เปลี่ยนหูเปลี่ยนตากันบ้างนะคะ
ที่สำคัญค่ะหลายคนเล็งกันอยู่คุณยังไง

แต่ว่าขวัญส่องดูเองแล้วกันที่นิ้ว โอ้ยมันก็เล่นไฟแสบตา แสบตาอยู่เหมือนกัน

ไปฟังเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงกันเลยค่ะ
ผมกับพลอยก็คบกันมาปีนี้ปีที่แปด

นับลูปใหม่อีกหนึ่งครั้งใน
ในการแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน

แล้วก็ขอบคุณสำหรับ

ที่ทุกท่านมอบให้ด้วยในทุกช่องทางเลย

มันก็คงเป็นเรื่องปกติของคนที่คบกันสองคน

ข้อที่ดีเราจะชอบ
ซึ่งกันและกันข้อที่ไม่ดีเราจะรับกันได้

เราต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกันมาก
แล้วก็ดูแลกันไปแบบนี้
คงไม่ได้สัญญาอะไรแต่ก็จะทำทุกวัน

แต่แค่รู้สึกว่าถ้าจะต้องมี
เราก็ต้องมั่นใจว่าเราจะสามารถ

ก็คิดว่าอาจจะต้องมีเลยมีเลย

พรีเวดดิ้งแล้วเพราะว่าพาน้องหมาทุกตัว
สมาชิกในบ้านไปร่วมถ่ายภาพพรีเวดดิ้งด้วยนั่นเอง
นึงได้ไหมว่าดิฉันขอตั้งเพจทวงคืน
คุณกันจากคุณพลอยเลยได้ไหม รู้สึกอิจฉาตาร้อนเอาของฉันไปไม่ได้นะ ขนาดนั้นเลยนะ เออนะคะงานแต่งงานน่ารักมากเรียบง่ายด้วยนะ